สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ มากลับมาวันพุธค่ะ
วันพุธวันที่ หยุดยาวเมื่อไหร่อะพรุ่งนี้ป่ะ หลายหลายคนจะหยุดยาว
ใช่ไหม แล้วก็ทางรัฐบาลประกาศวันที่สิบสี่หยุดด้วย
จะหยุดวันสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกวันหยุดยาว
ใช่ อ๋อแต่หยุดยาวพร้อมพายุเนี่ยนะ
นี่หลายคนจับตามองมากเลยว่าพายุลูกใหม่จะเข้าเมืองไทยหรือเปล่า

เขาบอกว่าผู้อำนวยการกองพยากรอากาศนะคะ
ของกรมอุตุนิยมวิทยามีการแจ้งเตือน
่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเนี่ยนะคะ
จะก่อตัวในอีกสี่สิบแปดชั่วโมงข้างหน้าก็คือคาดการณ์กันว่า
เอ๊ะมันจะกลายมาเป็นพายุที่เข้ามา เมืองไทยหรือเปล่า
คือเกาะตัวที่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางค่อนไปทางตอนล่าง
แล้วก็มีทิศทางเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือก็คาดว่า
จะเข้าสู่ประเทศเวียดนามในช่วงวันที่ สิบสี่ ตุลาคมค่ะ
แล้วก็จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
เคลื่อนเข้าประเทศไทยคาดการณ์นะคะ ดูจากสถานการณ์เนี่ย
เขาบอกว่ามันจะอยู่ในแนวของจังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้ว ที่เดิมอีกแล้ว
แล้วก็ทางแถวอีสานตอนล่างอะค่ะแล้วก็ภาคกลางในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคม
ลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางเนี่ยมีฝนตกหนักอีก
ลมกระโชกแรงนะคะฟ้าคะนองในหลายๆพื้นที่ก็ต้องติดตามสถานการณ์กันไป
เพราะว่าอย่างอุบลราชธานีตอนนี้ ก็คือในรอบ สี่สิบสี่ ปีอะค่ะ
เขาบอกว่าไม่เคยท่วมขนาดนี้มาก่อนตั้งแต่ปี สองหนึ่ง จนถึงปัจจุบันก็คือน้ำยังท่วมสูงอยู่
ทางด้านคุณสมควรค่ะเขาระบุบอกว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกไปเรื่องของพายุนะคะ
เนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นที่มันแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะตอนนี้ค่ะ
รวมถึงภาคอีสานด้วย หากมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาเรื่อยๆแบบนี้
ก็จะทำให้ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงลดลง
แต่ภาคใต้เนี่ยค่ะก็อาจจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ก็อยากให้ประชาชนติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดจริง
แต่ว่าในตัวเมืองก็อาจจะยังมีบางส่วนที่น้ำท่วมสุพรรณบุรีก็เหมือนกัน
เพราะว่า แม่น้ำท่าจีนน้ำมาเยอะ
เลยทีเดียวหลายๆพื้นที่ก็เฝ้าระวังกันแล้วในย่านทางฝั่งนั้นว่าอาจจะน้ำท่วมด้วย อืมนะฮะ
อย่างที่บอกอีสานตอนล่างเนี่ยโดนหนักพอสมควร ใช่ไหม นครปฐมเองก็นนทบุรีเป็นยังไงบ้าง ใช่ ค่ะ
นนทบุรีก็หนักมากน้อง บ้านเธอเป็นยังไง มันไม่ลดใช่ไหม มันเติมมาเรื่อยๆแม่มันก็คือ
อย่างปีห้าสี่เรายังแป๊บนึงมันยังไปอันนี้ พูดกันแบบจริงๆอะอืม
แต่ปีเนี้ยมันขังเลยจริงจริงเนอะ เขาบอกว่าดูสถานการณ์นะ
น้ำปีนี้เนี่ยจริงๆดูแล้วเยอะกว่าปีห้าสี่อีกแต่ว่ามันไปกระจุก
อยู่เป็นที่ที่มันดันไม่ไหลมันมันไม่ผ่านไปอย่างเงี้ยค่ะ คืออย่างพระนครศรีอยุธยาเองเนี่ย
ต้องบอกว่าเขื่อนเจ้าพระยายังระบายน้ำลงสู่พื้นที่ท้ายเขื่อนอัตราสูงต่อเนื่องนะคะ
เมื่อวานเราบอกไปแล้วว่า สามพัน กว่าถูกไหมคะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็ส่งผลให้ปริมาณน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
ที่มันไหลผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพิ่มสูงขึ้น เหมือนเดิมเลยค่ะ
รวมไปถึงปริมาณน้ำในแม่น้ำน้อยซึ่งรับมวลน้ำจากแม่น้ำเจ้าพญา
ก็น้ำยังสูงขึ้นตามไปด้วยนะคะ
ชาวบ้านใต้ตำบลช้างน้อยอำเภอบางไซเนี่ยต้องพายเรือออกมาจากชุมชน
หลังจากน้ำท่วมในหมู่บ้านเนี่ยระดับสูงอยู่ประมาณเมตรห้าสิบถึงสองเมตรนะคะ
ซึ่งนายสุจินจิตประสงค์อายุ หกสิบเจ็ด ปีเนี่ยก็มีอาการพิการที่ข้อเท้าข้างขวา
บ้านเขาเนี่ยถูกน้ำท่วมสูงกว่าสองเมตร
ก่อนจะบอกว่าตัวเองอาศัยอยู่ในบ้านคนเดียว
อาชีพของเขาเนี่ยก็คือลอยข่ายลงข่ายปลาหาปลาเนี่ยค่ะ
ก็มีรายได้ประมาณวันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อวัน
แต่น้ำท่วมเนี่ยมันสูงมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ
ทุกวันนี้เขาก็ต้องหนุนของให้มันสูงขึ้น

จะไปอาศัยนอนบ้านญาติแทน
ส่วนกลางวันเนี่ยก็จะมานั่งหลบร้อนหลบแดดอะไร

เพราะว่าเป็นห่วงของในบ้านกลัวว่ามันจะพังเสียหายค่ะ
ซึ่งปีนี้เขาบอกว่าน้ำมาเยอะมาก
ที่สำคัญมาเร็วแบบตั้งตัวไม่ทันกันเลยค่ะ

เปรียบเทียบประมาณว่าน้ำท่วมปีห้าสี่กับปีหกห้า

ปีห้าสี่ยังมากกว่าปีหกห้าอยู่ค่ะ
แต่มันเป็นกระจุกกระจุกกระจุก อย่างปีห้าสี่ มันกระจุก
น้ำเหนือมันพลวดเดียวกว่าจะถึงกรุงเทพ

เขาก็บอกว่าวันนี้อาจารย์อวิรุธสุขสมอัด

เขามาพูดคุยเรื่องวันนี้
สังเกตว่ามวลน้ำจากเหนือจากอีสานเนี่ย

เสี่ยงไหมที่จะแบบมีการท่วม
ซ้ำรอยรายการเปิดปากกับภาคภูมิ

เขาบอกเลยว่าไอ้ความแตกต่างของน้ำท่วมนี่

ปีนี้เป็นปีลานีย่า
เป็นปีรานีย่าเพราะฉะนั้นอย่างที่เรารู้กันมาตลอดว่าถ้าเป็นปีรานีย่าเนี่ยฝนจะตกเยอะ
คือประมาณสักตกในเดือนสิงหาคมกันยายนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
ฝนเกิดจากร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะนาน
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นกันตลอดเวลาเนี่ยคือปริมาณฝนเนี่ยจะเยอะมาก
สำหรับฝนรอบแรกเนี่ยมันก็ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ซึ่งที่เขาบอกว่าทำไมศรีสะเกดอุบล นานเกิน
คราวนี้ปีนี้นานจริงภาคกลางภาคเหนือเนี่ยมีน้ำมาก
เนื่องจากทั้งหมดมันเกิดจากฝนตกเป็นหลักนะฮะแล้วก็มีน้ำเนี่ยที่ระบายลงมา
กลายเป็นรวมกันที่น้ำเหนือที่รวมกันมาที่ปิงวันยมน่านอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยไปผ่านที่นครสวรรค์ซึ่งทางกรมชลประทานเนี่ยเขาก็ต้องเร่งระบายเหนือ
จากนครสวรรค์แต่พอช่วงสิงหาคมปุ๊บคนอ่างทองตอนนี้เดือดร้อน
ค่ะ ตั้งแต่สิงหาคมคุณคิดดูตั้งแต่สิงหาคมเดือนนี้เดือนอะไรแล้วล่ะตุลาแล้วอะ
สิงหาคมเนี่ยคนอ่างอ่างทองเนี่ยเริ่มเดือดร้อนเพราะกรมชลประทานเนี่ยระบายน้ำออกมาเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ขณะเดียวกันเรามาเจอโนรู คือพายุโนรูเนี่ยนะครับ
มันก็จะทำให้ปิงวังยมน่านเนี่ยส่วนหนึ่งไปตกท้ายเขื่อน เวลาแล้งมันไม่ยอมไปตกอย่างนี้เนาะ โอ้
แต่คราวนี้มันไปตกท้ายเขื่อนเพราะฉะนั้นเมื่อมันผสมกันปุ๊บเราเลี้ยงแต่เด็กเด็กเนี่ย
ปิงวังยมน่านมาผสมกันที่นครสวรรค์มันก็เลยมีมวลน้ำขนาดใหญ่
ซึ่งเขาก็ต้องระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพญาเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ
กลายเป็นว่าปริมาณน้ำที่ระบายมาเนี่ยกระทบกับคนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำ
มันก็เลยเข้าท่วมบ้านบ้านเรือนชาวนาไปส่วนใหญ่เนี่ย
แล้วก็น้ำที่อาจจะเป็นช่วงที่แบบปรากฏว่า ฝนมันตกอย่าลืมว่าทะเลมันก็หนุน
ทะเลมันก็หนุนขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเข้ากรุงเทพตอนนี้ยังหรอก
เขาบอกว่ามันจะเข้าปฐุมธานีบางส่วนเนี่ยที่เราเห็นปฐุมธานีเนี่ยที่ท่วมกันแล้ว
จากนั้นเนี่ยก็มีโอกาสจะเข้ากรุงเทพผ่านสมุทรปราการแล้วก็มาผ่านออกทางอ่าวไทยไง
อันนี้ถ้าเกิดขึ้น สิ่งหนึ่งที่เราถามว่ามันจะท่วมเหมือนปีห้าสี่ไหม
เขาก็มีการพูดให้ฟังนะฮะว่าปีห้าสี่กับปีหกห้าเนี่ยปีนี้ปริมาณน้ำในภาคเนี่ย
รวมน้อยกว่าปีห้าสี่เนี่ยประมาณสามในห้าโอเคนะ
อย่างน้อยกว่าสามในห้าปีห้าสี่เนี่ยมีปริมาณ
ที่ผ่านนครสวรรค์ประมาณ ห้าพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ห้าพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยนะครับ
ขณะที่ปีหกห้าเนี่ยมันผ่านอยู่ที่ สามพัน ลูกบาทเมตรต่อวินาที
ยังห่าง กันอีกสองสองพัน ถูกต้อง สามพันกว่านี่เนี่ยเขาเปรียบเทียบให้ดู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

ที่ต้องให้ไหลลงมาข้างล่างอย่างเดียวเลย
คือทางส่วนของฝั่งแม่น้ำท่าจีนเองจริงต้องบอกว่าทางมันคดเขียว
มันเป็นแบบแม่น้ำสายที่มันมีความคดเคี้ยว
ปริมาณน้ำเวลามันลงไปเนี่ยมันจะลงได้ช้า
เพราะตอนนี้อย่างที่บอกทั้งฝั่งแม่น้ำท่าจีน
เขาเตรียมรับมือกันเลยเพราะว่าน้ำมันมาเยอะจริง
อืมนะฮะอันนี้ก็คือสถานการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังสามในห้า
ปีนี้ยังเหลืออีกสองสอง
แล้วก็ดูแล้วมันก็ไม่เท่ากับปีห้าสี่จริงแหละ

ถ้าเกิดเราไปดูแถวแบบแม่น้ำเจ้าพระยาแถวนนทบุรี
ปีห้าสี่เราเรียกเป็นมวลน้ำไง
เป็นมวลน้ำที่ไหลลงมาจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ
อันนี้เป็นปกติแล้วแต่ปีนี้มันเกิดจากฝนเต็มเลย
แต่สงสารคนอุบลอะ
ซึ่งเขาบอกโอ้โหมันไม่ลดเลยมันมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่ม
ขึ้นเพิ่มขึ้นอะใช่ไหมล่ะ น้ำมาแล้วจะหนาวไหมคะ?

หนาวที่บ้าน เมื่อเช้าอากาศเย็น เริ่มหนาวแล้วเนอะ
มวลอากาศเย็นเนี่ยเริ่มแผ่ปกคลุมตอนบนของประเทศไทยนะฮะ
เอาง่ายเลยว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือเราเรียกว่าลมหนาวด้วยกัน
เริ่มผัดพัดปกคลุมนะฮะส่วนร่องมรสุมเนี่ย
เลื่อนลงไปพาดผ่านทางภาคใต้แล้วนะ

แต่ฝนยังเกิดขึ้นได้บริเวณด้านตะวันตกของภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกก็คือ

ภาคใต้เราต้องติดตามมาอย่างใกล้ชิดนะฮะ
เพราะภาคใต้เองก็จะเริ่มมีฝน ถูกแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง ถ้าเข้าหน้าหนาวภาคใต้จะน้ำท่วม

ประจวบคิริขันชุมพรเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเฝ้าระวังกันพอสมควรเลยนะครับ
อีกสิ่งหนึ่งช่วงวันที่สิบสามถึงสิบห้าตุลาคม
ซึ่งคาดว่าจะทำให้มีฝนเกิดขึ้นทางอีสานใต้อีกแล้ว
โดยเฉพาะอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์สามจังหวัดเนี้ยฝนยังมาอยู่เยอะพอสมควร นะฮะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือน่าจับตามองว่าโอเคละ
เขาบอกปีนี้อาจจะหนาวขึ้นแต่ก็อย่างที่บอกก็ต้องติดตามกันให้ดี
แต่เมื่อเช้าที่บ้านที่หนึ่งเขาบอกหนาวเปิดแบบเปิดหน้าต่างนอนได้เลยเย็น
อะ ใช่ไหมล่ะมันแบบร้อนอบอบอะแต่ตอนนี้คือโอเคในกรุงเทพเนี่ย
อากาศเริ่มเย็นแล้ว ค่ะแต่วันนี้ดูแบบว่าในกรุงเทพกลาง
เมืองก็ฝนตกอยู่ เนาะ อืม แต่หลังจากนี้ปุ๊บพวกคืนนี้ดูดูดีดี
เขาบอกดูนี่สิบสาม ฝนตก สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
วันนี้สิบสอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ฝนค่อยจะเริ่มน้อยลงแล้วล่ะ
อุทัยน้ำท่วมไหมคะ ยังไม่ท่วมค่ะ

ไปดูกรณีของคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับคือทำใจไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าลูกวัยยี่สิบสี่ปีเนี่ย เสียชีวิตเนื่องจากไปแข่งเรือนะครับที่มหาสารคามแล้วปรากฏว่าน้องเนี่ยนะครับก็คือเหมือนกับมีคู่แฝดด้วย นะฮะคือจากกรณีนะครับคุณผู้ชมครับเรือนะฮะเป็นเรือสีสิบฝีพายนะครับไปชนกับตอหม้อสะพาอืม นทำให้เรือนั้นคว่ำนะครับเจ้าหน้าที่

คุณแม่ของน้องนะครับชื่อคุณสะสิแย้มรำ
เป็นแม่เนี่ยนะฮะก็ยังรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้นะครับ
บอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นฝีพายมาตั้งแต่อายุสิบห้าปี
โดยจะพายคู่กับแฝดพี่เป็นประจำนะครับ อืม
ก่อนเกิดเหตุนะครับลูกชายเนี่ยโทรมาบอกบอกว่า
เดี๋ยวหนูเนี่ยจะไปแข่งที่อุบลราชธานีนะ
แล้วจะกลับไปแข่งที่มหาสรคามต่อ
ไม่คิดว่าคำพูดของลูกจะเป็นการบอกลาครั้งสุดท้ายนะครับ
ส่วนตัวคิดว่าเป็นเรื่องของเวรกรรมที่เกิดขึ้น
ขณะที่ทางด้านนายสุนันหรือว่าออยพิชัยลึก
อายุยี่สิบสี่ปีคนนี้เป็นแฝดพี่ของผู้เสียชีวิต
ก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยเราสองคนจะพายเรือด้วยกันตลอดนะฮะ
ก็จริงแล้วเนี่ยตนเองเนี่ยต้องไปด้วยนะงานนี้
ที่ต่างจังหวัดแต่ว่าตนเองนั้นไม่อยากไปต่างจังหวัดนะครับ
จึงให้น้องนั้นเดินสายแข่งหลังจากหยุดแข่งเรือมาสามปี
เพราะว่าติดโควิด สิบเก้า สิ่งที่เจ้าของงานแข่งเรือเนี่ย
คือเขาบอกว่าควรจะต้องดูแลก็คือเรื่องราวของความใส่ใจนะครับ
แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยเพราะที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ค่อยมีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาคอยเฝ้าจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้
เนื่องจากเรือขนาดสี่สิบฝีพายเนี่ยถือว่าเป็นเรือขนาดใหญ่
หากเกิดอะไรขึ้นแบบนี้เจ้าหน้าที่เนี่ย
จะช่วยเหลือไม่ค่อยทันแล้วก็ช่วยไม่ได้ทั้งหมด

เขาจะชอบแข่งหน้าน้ำหลากหน้าน้ำ
เพราะว่าไม่งั้นมันเรือมันไม่ได้ไงพื้นที่อะอืม
แสดงความเสียใจด้วยนะครับ ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เรื่องของปัญหายาเสพติดแล้วก็อาวุธปืน
ต้องบอกว่านายกรัฐมนตรีค่ะก็มีการประชุม
แล้วก็หามาตรการต่างในการแก้ไขปัญหาเรื่องของยาเสพติดนะคะ
แล้วก็ปืนเรียกว่าเขาก็มีการสรุปออกมานะคะ
เอาแบบว่าสั้นแล้วก็เข้าใจง่ายจากการแถลงข่าวของพลเอกประยุทธ์รัฐมนตรีวันนี้นะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่าปัญหายาเสพติดนี้เขาแก้อย่างนี้
เขาแก้ปัญหาเป็นอาวุธปืนเนี่ยถ้าเป็นรายใหม่แยกเป็นรายใหม่กับรายเก่าก่อนนะคะ
ถ้าเป็นรายใหม่เนี่ยแน่เลยคือการขอใบอนุญาตซื้อปืน
คุณต้องมีใบรับรองสุขภาพ จิต

ถ้าจะซื้อปืนนะตอนนี้ถ้าในรายใหม่ สุขภาพจิต
ต้องมีใบรับรองสุขภาพจิต ค่ะแล้วก็มีผู้รับรองความประพฤติ เออ
ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาเอ่ยกำนันหรือว่าผู้ใหญ่บ้านอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ถ้าเป็นในส่วนของรายเก่าล่ะที่เขามีปืนอยู่แล้วเนี่ย
ก็ต้องทบทวนระยะเวลาใบอนุญาตให้มันมีใช้อาวุธปืน
แล้วก็เป็นกระสุนปืนใบปสี่นะคะอาจจะสามปีหรือห้าปี
อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าต้องทบทวนความประพฤติว่าใช้ปืนได้หรือเปล่า
ผู้พันหน้าที่ที่ไปแล้วเนี่ยยังมีความจำเป็นหรือเปล่านะคะ
บางคนเนี่ยพ้นหน้าที่ไปแล้วจากการรับราชการอย่างนี้คุณจำเป็นจะต้องใช้ปืนนั้นอีกไหม
กรณีกระทำผิดเพิกถอนใบอนุญาตทันทีเลย
เตรียมออกพรบให้นำปืนเถื่อนมาคืนรัฐโดยไม่มีความผิดทางอาญาแต่
ไม่ให้ขึ้นทะเบียนไม่เรียกว่านิรโทษกรรม
เพราะมันมีปัญหาเรื่องของปืนเถื่อนด้วย

อาวุธปืนที่มีใบอนุญาตกับปืนเถื่อนนะคะ

อย่างที่บอกไปว่ามันต้องมีการทั้งตรวจสอบ

มีอะไรแบบอย่างนี้ต้องเช็คสุขภาพจิตเลย

หมายว่าเลขที่มันติดกับตัวปืนมา

แต่ส่วนใหญ่ทุกวันนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นปืนเถื่อนหมดไง

ก็ซื้อตามเน็ตลองพิมพ์ ซื้อที่ไม่มีไม่ได้ขึ้นทะเบียนไง
ไทยประดิษฐ์ปืนอะไรที่ประดิษฐ์กันขึ้นมาเองแล้วก็ขายอย่างนี้

มันไม่ได้แก้ปัญหาอยู่แล้วมันแก้ปัญหาที่ว่า
แล้วมันทำยังไงแล้วแม่อ่านตรงนี้คือ

จะได้รู้ว่าปืนอันนี้เป็นของใครเป็นอะไรอย่างนี้ไง

บางคนมีปืนอยู่ถือปืนอยู่ที่เป็นปืนเถื่อนเนี่ย
บางคนก็ไม่รู้ว่าแบบเอ๊ะฉันจะเอาไปคืนยังไง

เขาก็เตรียมออกพรบให้นำปืนเถื่อนมาคืนรัฐ

ก็นี่แต่เขาบอกเพราะว่าเขาบอกว่าใช้คำว่าโดยไม่มีความผิดทางอาญาไงพี่

ไม่ให้ขึ้นทะเบียนอยู่ดีเพราะมันก็ผิดกฎหมายอยู่ดี

ก็เหมือนแต่งาช้างโอเคขึ้นทะเบียนแล้วเอากลับบ้าน
แต่นี่หมายถึงเขาซื้อมาจะให้เขาไปขึ้นทะเบียนใครจะไปขึ้น

อันนี้คืออันนี้คือเอาไปให้เขาเลย
ไปให้ เอาไปให้ อันนี้ไปเขาเลย เขาเขาไม่เขาใครก็

แต่สมมุติถ้าเกิดไม่ให้ก็ผิดไงแม่ก็ถูกจับไง
ถ้ามาเจอปืนครอบครองปืนโดยที่มันผิดกฎหมาย
มันผิดอยู่แล้วแม้จะให้ไม่ให้มันก็ผิดอยู่แล้วถูกต้องป่ะกัญชัย
นี่แหละ เอาแล้วจะแก้ปัญหายังไงแล้วคือตอนนี้
คือนี่คือมาตรการใหม่ที่ออกมา มันแก้ที่ต้นเหตุก่อนไหมอันนี้มันปลายเหตุแล้วไหม ก็นั่นแหละ

ต้องไปดูไงว่าเขาขายกันที่ไหนซื้อขายกันที่ไหน
มันก็ต้องไปดูไปดูที่ว่าแบบสมมุติว่าอย่างไปซื้อกันในอินเทอร์เน็ตใช่ไหม

ก็ต้องไปจัดการคือไป ล่อซื้อหรือไปอะไรก็แล้วแต่แล้วแล้วจับจริง

ในส่วนของการที่มีการเหมือนกับทำกันขึ้นมาอะไรอย่างนี้
เวลามีเหตุปุ๊บสมมุติมันห้ามกันไม่ได้มีเหตุปุ๊บเนี่ยก็ต้องจับ
แล้วก็ต้องมีการสาวไปถึงคนที่คนที่ท้า
แล้วก็เพิ่มโทษหรืออะไรก็แล้ว
แต่มันก็ต้องแบบมีอะไรเป็นขั้นเป็นตอนไปอะไรอย่างนั้น ใช่

ก็คืออย่างอย่างล่าสุดเนี่ย
อย่างล่าสุดเนี่ยเหตุของทางฝั่งของ
เห็นไหมมันมันจะมีเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือ
เหตุที่มีอดีตสามีเนี่ยตามมายิงทางฝั่งของอดีตภรรยา
ที่ห้วยขวาง ที่ใต้ใต้ใต้ใต้คอนโดนะที่จอดรถใต้คอนโดอะ อันนั้นน่ะเหตุเนี่ย
จริงจริงมันเกิดขึ้นมามีเหตุก่อนหน้านี้แล้วก็คือทางฝั่งของ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็คือเขาเองเนี่ย ใช้อาวุธปืนเนี่ยไปจี้ไปไปจี้
แล้วก็ลักพาตัวทางฝั่งของอดีตภรรยานี้ไปทีหนึ่งแล้ว
จนกระทั่งลูกสาวเขาเนี่ยไปตาม จนกระทั่งไปเจอว่าแม่เนี่ยอืม
ก็ถูกทำร้ายต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยตำรวจเองนะ
ตอนนั้นเนี่ยก็มีการพูดคุยแล้วก็คือจับ เอ่อแล้วก็คือเจอว่ามีปืนเนี่ย
เป็นอาวุธปืนเนี่ยเก็บไว้เสร็จปุ๊บปรากฏตำรวจเองเนี่ย
ก็ทำ อะไรอะทำสำนวนอะทำทำว่าตัวว่าว่าคนนี้คือ
ครอบครองปืนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือเอ่อเอ่อ ค่ะ
สุดท้ายก็ประกันตัวออกมาได้ อ่า อืมติดคุกแล้วก็ออกมา
ไม่ไม่ติดด้วยอันเนี้ย เออก็คือประ กันตัว ไม่ได้ติดใช่ไหมคะ อืม
คือแค่ครอบครองปืนอะแล้วก็คือไอ้ตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยคือ
กฎหมายตรงนี้อาจจะต้องให้หนักกว่านี้ไง อ๋อมันมันนี่ไปเพราะว่าแค่ประกันตัวก็ออกมาได้แล้ว
ที่จริงคนมีบทลงโทษหนักกว่านี้ใช่พอไปอย่างเงี้ยเอาปืนเถื่อนไปขู่ใครไปทำอะไร
อืมเสร็จปุ๊บพอจับไปแล้วก็สุดท้ายก็ประกันตัวออกมา ออกมาแล้วสุดท้ายเขาก็ใช้ปืน
แล้วสุดท้าย เขาก็ไปหา กระบอก นั้นน่ะ เอาเก็บกระบอกนั้นน่ะ ไปดู ภรรยาเขาเสีย ชีวิตอีก หาได้
เอาตำรวจยึดไว้แต่เขาก็ไปหาอีกกระบอกหนึ่งได้ โอ้เนี่ย
แล้วก็ไปก่อเหตุฆ่าเขาเนี่ยจนได้อืมเนี่ย เพราะมีเงินมันก็ซื้อได้แล้วหรือเปล่า
ถูกไหมแม่อย่างคนผลิตเขาไม่ต้องไม่ต้องเสี่ยงอยู่แล้วนี่เขาก็ทำก็คนก็ซื้อไปอย่างเงี้ย
เพราะเพราะไปก่อเหตุมาเพราะคนผลิตเขาก็ไม่ได้เมื่อก่อนกว่าจะซื้อปืนได้ต้องมีเงินเป็นแสนๆนะ
ถ้าไม่ใช่ข้าราชการทุกวันนี้ปืนเหลือหลักหมื่นถูกกว่าไอโฟนอีก นั่นแหละต้องไปจำหลับ
แบบว่าแหล่งที่ผลิตแหล่งที่เขาทำออกมาที่มันขายกันเนี่ยแหละค่ะ
เรื่องของยาเสพติดบ้างทีนี้ว่าเขาแก้ปัญหากันยังไงนะคะเขาบอกควบคุมการนำเข้าแล้วก็ส่งออก
สารเคมีตั้งต้นผลิตยาเสพติดค่ะโซเดียมไซยาไนด์แล้วก็เร่งติดตามจับกลุ่มทำลายเครือข่าย
นักค้ายาเสพติดแล้วก็ยึดอายัดทรัพย์สินนะคะรวมไปถึงมีการทบทวนกรณีผู้เสพเป็นผู้ป่วย
โดยเฉพาะประเด็นปริมาณการครอบครองเพื่อนำไปสู่การบำบัดฟื้นฟูค่ะแล้วก็เร่งหาผู้ติดยาเสพติดในพื้นที่
แล้วก็นำเข้ามาสู่การบำบัดและฟื้นฟู เพิ่มกลไกในเรื่องของการดูแลสภาพจิตนะคะ
ตั้งกลุ่มงานจิตเวทแล้วก็ยาเสพติดทุกอำเภอตั้งระบบดูแลสุขภาพจิตในโรงเรียน
สถานศึกษาสถานประกอบการที่มีพนักงานมากกว่าหนึ่งร้อยคนด้วย คือเมื่อก่อนเนี้ยคือผู้เสพคือคนป่วย
ถูกต้องไหมแต่เขาก็เลยบอกอ้าวหลังหลังมันก็กลายเป็นผู้เสพหมดเลย
ไม่มีคนขายเลยเขาก็มีการจะเปลี่ยนไงว่าทุกวันนี้เวลาจับยาบ้า
สมมุติเจอในตัวสิบห้าเมตร นั่นอะเมื่อก่อนเนี่ยคือ สิบสี่เมตรอะไม่โดน
สิบห้าเมตรเนี่ย อ่าแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าถ้าสมมุติคุณจับยาบ้า
แล้วเจอในตัวห้าเม็ดคุณเป็นผู้จำหน่ายนะอืม
เพราะฉะนั้นมันแตกต่างกันเขาบอกว่าโอเคถ้าสมมุติเป็นผู้เสพเนี่ย
คุณจะต้องไปไปเข้าค่ายทหารถูกต้องป่ะไปฝึกไปแบบว่าทำให้หายไปบำบัดนะ
แต่ถ้าสมมุติวันนี้จากเมื่อก่อนมันสิบห้าเมตร
วันนี้เขาจะเปลี่ยนบอกโอเคล่ะจะเปลี่ยนว่าการถ้าสมมุติเราจับปุ๊บ
แล้วเจอยาบ้าในตัวคุณเนี่ยห้าเม็ดขึ้นไปเนี่ย
ก็ถือว่ามีสุ่มเสี่ยงที่จะต้องค้าเป็นคนขายแล้วล่ะ อืม เป็นคนขายเลย
ถ้างั้นคนเราก็จะเอ๊ะอะเอ๊ะเอาเป็นผู้เสพผู้เสพผู้เสพหมดเลยอะ
เสพก็ส่งบำบัดถูกไหมคะถ้าผู้ขายถึงจะโดนโทษหนัก
โอ้ถึงว่าไม่ได้เหมือนกันตรงนี้มันเยอะมาก ยาบ้ามันถูกจริงนะ
เจ็ดบาทวันนี้ดูดูข่าวไหมยาบ้าเม็ดละเจ็ดบาท
เมื่อก่อนยาพวกนี้เม็ดเป็นร้อยนะ แล้วก็ ร้อยกว่าบาท
แล้วก็มาเป็นเหลือแบบประมาณสัก หลักสิบ หลักสิบ
สามสิบสี่สิบบาทตอนนี้เหลือ หลักบาทอะ เจ็ดบาท เจ็ดบาท
บางที่ห้าบาท มันเกลื่อนเมืองอะ เกลื่อนเมืองอะ
ผลิตได้ง่ายขึ้นอย่างนี้เหรอแม่ ไม่หรอกไม่รู้อะเขาเขาบอกว่ามัน
มันถึงยุคที่เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเศรษฐกิจไม่ดีปุ๊บ
พวกนี้มันจะขึ้นมาเยอะ แต่นี่วิธีการแก้ปัญหาก็คือ
ไปแบบจำกัดเรื่องของการนำเข้าแล้วก็ส่งออกสารตั้งต้นในการผลิตยาเสพติด
อืม อืมเนี่ยหลักเกณฑ์ในการแก้ปัญหาเป็นแบบนี้
มันก็ต้องดูกันก่อนว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าอย่างบางอย่างอย่าง
อะไรนะเขาบอกพิมพ์เขียวอย่างเงี้ยสารตั้งต้นของพิมพ์เขียวยัง
เขายังมีกันอยู่ป่ะพิมพ์เขียวทุกวันนี้นั่นก็แบบว่าสารตั้งต้นเดียวกับยาบ้านะ
อืม มันก็คือแบบว่าอ้าวอย่างถ้าสมมติเราเปิดร้านพิมพ์เขียวแล้ว
เราตุนของพวกนี้ไว้ล่ะมันก็ เป็นแบบว่า คนละกรณีกันเออ
อย่างที่บอกว่าวินาทีนี้พศนี้ยาบ้าจากเม็ดละร้อยกว่าบาทหรือเจ็ดบาท
ก็ลองคิดกันดูแล้วกันว่ามันอันตรายแค่ไหน เข้มงวดหนักมากจริงจริงอะ
เพราะว่ามันนำพาไปสู่เหตุกรณีต่างอีกหลายกรณีที่เราเห็นกันอยู่ในทุกวันนี้ค่ะ
ทำนู่นทำนี่ทุกอย่างที่เราเห็นมันมาจากยาเสพติดแล้วก็อาวุธปืนจริง
ของทุกวันนี้ก็คือเหตุการณ์ใหญ่คือเริ่มอยากยาบ้าหมดเลยนะ

มีวันไหนที่แบบไม่มีอะไรที่แบบว่า
ไม่เกี่ยวกับการเกี่ยวกับยาบ้างเนอะ
สุดท้ายไปไปจับเสร็จแล้วไปตรวจก็จะเจอม่วงหมด
หรือก็มีสารเสพติดในร่างกายทุกคน
นี่ตำรวจภูธรเชียงใหม่เขาสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนด้วยการที่
ตรวจปัสสาวะตำรวจทุกนายเลยค่ะ
ตั้งแต่ผู้บังคับบัญชาลงมาเลยว่า
ตำรวจจะไม่มีแบบว่ายาเสพติดอยู่ในร่างกายใช่ไหมอะไรอย่าง
คือทำแบบนั้นนะตอนนี้

ถึงเวลาแล้วล่ะที่มันจะต้องมาบูรณาการครั้งหนึ่ง

แต่วันนี้ทำไมแบบว่ายาบ้าเกิดเมืองล่าสุดเหลือเจ็ดบาท อืมอืม

ถ้ามันเกลื่อนเมืองมันจะเหลือสามบาทหรือเปล่า
ถ้ามันเหลือสามบาทเนี่ยวิตามินซีแพงกว่าแล้วนะ

แล้วก็บอกบางที่เนี่ยเหลือห้าบาทแล้วด้วย
แต่วันนี้ที่ตำรวจจับได้คือเจ็ดบาท

วันนี้อีกหนึ่งข่าวที่คนพูดถึงว่า
โอ้โห แท็กซี่ระเบิด

ซื้อมาขับได้แค่ยี่สิบวัน
เหตุเกิดที่ริมกาญจนาพิเศษก่อนถึงปากทางวัดลาดประดุกอะ
แถวบางบัวทองนนทบุรีคุณดูสิ

เกิดเหตุไฟไหม้รถแท็กซี่สีชมพูนะฮะ

ขณะนั้นกำลังขับไปส่งผู้โดยสาร
เรื่องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ประสานกับรถดับเพลิง
ที่บางบัวทองนะฮะระงับเปลวเพลิงไว้ได้แล้วเนี่ย
เปิดเผยตนเนี่ยรับผู้โดยสารผู้หญิงมาคนหนึ่ง

แต่ขณะที่ขับรถไปถึงจุดเกิดเหตุ

จากนั้นไม่นานไฟก็โหมลุกไหม้ทั้งคัน

คันนี้เป็นรถแท็กซี่มือสอง

ซื้อจากเต็นต์รถแห่งหนึ่งย่านดินแดงนี่แหละ
แล้วก็ซื้อรถมาเพียงแค่ยี่สิบวัน
ตนเนี่ยตั้งใจเลือกรถคันนี้โดยเฉพาะ
เนื่องจากไปดูจากเลขทะเบียน
เลขทะเบียนเนี่ยตรงกับปีพศเกิดของตัวเอง
เขาว่าอย่างนั้น
ศูนย์หกเนอะ สองพันห้าร้อยหก สองพันห้าร้อยหกเนอะ
แต่ไม่คิดว่ามันจะมาเกิดเหตุแบบนี้ไง
โชคดีที่ตนเนี่ยมีสติตอนที่ระเบิดครั้งแรกปุ๊บ

เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเรามีเสียงเขาไหมฮะ

ซื้อมายี่สิบวันซื้อจากดินแดงนี่
แล้วเป็นรถมือสองระเบิดเลย
แต่เขาบอกว่าด้วยสติด้วยสมาธิเขายังดีว่า
ตอนระเบิดตุ้มเนี่ยเขาให้ผู้โดยสารลงเลย

ที่บางบัวทองนะฮะนนทบุรีนะ

เสียงกันนั่งอยู่ในรถบุ้มเข้ามา
โอ้โห กลัว มันใส่แก๊สค่ะ

ใช่ป่ะใช่ทุกวันนี้ความน่ากลัวแท็กซี่คือ

เพราะว่าเติมน้ำมันยิ่งตอนนี้เราจะวิ่งเท่าไหร่จะพอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดแก๊สยังแพงเลย
เขาก็ไปเติมระบบแก๊สบอกว่าโอเคแท็กซี่ทุกคันน่ะ

ระบบแก๊สของคุณเนี่ยมันมีเวลา ดูแลหรือยัง

คือคือมันมีมานานแล้วเรื่องระบบแก๊สเพียง
แต่ว่ามันตรวจตราอุปกรณ์ในรถเท่านั้นเอง
บางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าตรวจตาแบบว่าไม่ทั่วถึงเนี่ย
ก็อาจจะมีมีเหตุเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะฝากพี่
ว่าบางครั้งเนี่ยเพื่ออุปกรณ์มันเก่าไปวาว
รั่วหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคงต้องหมั่นเช็คอะหมั่นเช็ค
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่ามันจะอันตรายจนนั่งไม่ได้นะ

แต่ต้องต้อง หมั่นเช็ค อ่าหมั่นเช็ค เราต้องหมั่นเช็ค

ช่วงน้ำมันแพงเขาจะเปลี่ยนเป็นแก๊สกันอย่างนี้ โอเคนะครับ
พักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก ค่ะ
เอาไปดูเรื่องนี้หน่อยฮะเจ้าบ่าวเนี่ยใจสลายนะครับ
คือจ้างช่างภาพถ่ายงานแต่งวินาทีแรก
มาน้ำ นี่ฮะ อันไหนเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ครับ ไม่ทำให้ปรับแสง นี่นะครับ
ทำไมอะเขาลืมปรับแสงหรืออะไรเธอ
เขาบังไปหมดมีแต่คนบังไม่เหลือไม่มีไม่มีภาพคู่สองคนเลยแม่
นี่ฮะอืมก็จะมีอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ
เขาโพสต์เตือนบทเรียนสำคัญ นี่ดูสิฮะไม่เห็นอะไรเลยนี่นะ โอ้โห
สำหรับคนที่จะจ้างช่างภาพโดยระบุนะบอกว่า
เจ้าบ่าวนะฮะจ้างช่างภาพมาถ่ายงานมั่น

แต่เมื่อช่างภาพเดินทางมาถึงสถานที่จัดงาน
สิ่งแรกที่เห็นก็คือมีช่างภาพกับทีมงานชายหญิง

กางเกงขาสั้นเสมอเข่าคล้ายกับกางเกงนอน
จนเจ้าบ่าวเนี่ยต้องให้ญาติเนี่ยเอากางเกงเนี่ยไปให้เปลี่ยนนะฮะ เออเพราะว่าญาติผู้ใหญ่เนี่ยพูดไปในทางเดียวกันว่าแหมแต่งตัวนี้ไม่ให้เกียรติงานเลยนะเขาเป็นใครมาจากไหนเนี่ยจ๊ะปรากฏอ๋อเนี่ยช่างภาพอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ รวมถึง
ยังมีปัญหาอื่นอย่างเช่นตอนที่นัดแนะนะฮะเวลาก็คือแปดโมงเช้า
ให้เจอกันที่บ้านเป็นต้นขันหมาก
ช่างภาพถ่ายขันหมากไปกว่าสิบนาที

ซึ่งห่างไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะฮะ

แวะมาซื้อน้ำแต่กลับหายไปเกือบชั่วโมง
มาถึงที่จัดงานเนี่ยเกือบจะเก้าโมงนะ

ซ้ำร้ายเมื่อช่างภาพถ่ายงานไปได้สองชั่วโมง

ทั้งที่ตกลงแล้วว่าจะมีการถ่ายกันถึงสี่ชั่วโมง
หลังจากจบงานครับช่างภาพส่งภาพมาให้ดู
ทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยสามสิบหกภาพ
เป็นรูปซ้ำมุมเดียวกันเยอะมาก
ถ้านับภาพแบบต่างมุมเนี่ยไม่ถึงร้อยรูป
ทักษะของการถ่ายรูปไม่ได้เลย
เพราะถ่ายติดหลังคนติดประตู

นี่ นี่นะฮะ ดูสิ
ทำให้ภาพดูเกะกะบางมุมเนี่ยเห็นแต่มุมข้างหลัง
เห็นแล้วรู้สึกแย่มากส่วนทางช่างภาพให้เหตุผลบอกว่า
ก็คนในงานมันเยอะไม่ยอมหลบให้
ว่าอย่างนั้นบอกคนในงานมันเยอะแล้วไม่ยอมหลบให้
แต่ก็ไม่ได้มีการสื่อสารใดให้คนนั้นหลบนะ
ในแต่ว่าเธอทางฝั่งเจ้าของเจ้าของงานเนี่ยเขาบอกเลยว่าจะเยอะได้ไง

ด้านมือโปรด้านการถ่ายภาพบอกเลยบอกว่าช่างภาพคนนี้

ฉะนั้นเขาเลยคิดว่าเขามาถ่ายแคนดิต

ถ่ายงานจริงจะมีทีมงานพร้อมกว่านี้

ถ้าหากจะจ้างช่างภาพสิ่งแรกที่ควรถามคือ

เพราะจะต่างกันเรื่องของความรับผิดชอบ

ออกมาชี้แจงแล้วบอกว่าเรื่องดังกล่าว
ตนรับทราบแล้วและขออภัยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ที่ทำให้วงการช่างภาพนั้นเสียหาย

เพราะเจ้าของงานเนี่ยได้ขอไฟดิบทั้งหมดไป

เงินก้อนแรกที่มัดจำค่าถ่ายรูปได้มาเพียงห้าร้อยบาท

ส่วนต่างที่เหลือเนี่ยยังไม่รับเลยสักบาท

ช่างภาพก็โพสต์ภาพที่ได้รับการ

มีรูปพรีเวดดิ้งแต่งงาน

แง่ของความเป็นมืออาชีพก็ถูกด่าไปแล้ว

แต่เขาบอกแต่คือทางเจ้าของงาน

แต่ภาพที่คุณถ่ายคือไปถ่ายมาจากภาพพรีเวดดิ้ง

ไปถ่ายรูปที่เขาวางโชว์ไว้ถ่าย

ใช่แล้วก็ส่งมาให้ภาพที่แต่งแล้ว นี่ไง
แล้วเขาก็เลยบอกว่าฉันต้องการภาพที่แบบอยู่ในงาน

จริงแล้วเนี่ยชาวเน็ตก็วิภาควิจารณ์การทำงาน

เพราะรูปที่ออกมาเนี่ยเป็นรูปที่ยืนตำแหน่งการถ่ายได้ไม่ดี

มันไม่ควรจะติดใครเลยเนี่ยนะฮะ

ไอ้รูปที่ช่างภาพเอามาลงโชว์สิบรูปเนี่ยนะ

การถ่ายซ้อนกับภาพพรีเวดดิ้ง
ที่ผมถ่ายกับช่างภาพคนอื่นมา

ตอนแรกเนี่ยแจ้งมาว่าจะครอบลูก

แต่ความจริงนี่ก็คือโดนบัง

ถ้าได้รูปแบบนี้มาห้าร้อยบาทไม่ควรจ่ายด้วยซ้ำ

นี่ไง ถ้าได้รูปมาแบบนี้

จากความเห็นช่างภาพหลายคนที่ทักเข้ามา
งานผมมันกลับไปถ่ายไม่ได้แล้วคุณจะรับผิดชอบยังไง
ใช่เพราะว่างานแต่งงานส่วนใหญ่เขาก็จัดทีเดียว
แล้วก็ทุกคนก็จะซีเรียสเรื่องภาพอยู่แล้วอะปกติอะ
พอมันเป็นแบบนี้ก็อืมนะ
เหมือนแต่พี่ที่เป็นช่างภาพมืออาชีพที่เขาแนะนำเมื่อกี้ไงว่า
ต้องถามจริงเพราะว่าถ้าหลับ
เนี่ยเขาก็จะ มีแบบ เขาส่วนใหญ่จะอยู่ backdrop แล้วก็มีการจัดไฟอะไรทุกอย่างแล้วก็ standby อยู่ตรงนั้นแขกมาปุ๊บก็คือถ่ายถ่ายถ่าย ใช่แต่ส่วน candid เนี่ยไม่ว่าจะใน คือคือคือหลักเขาอยู่ backdrop อะคะ อ่านั่นคือหลัก
กรณีไหนเอาทำพิธีอยู่เขาอาจจะแบบถ่ายบางมุมซึ่งมันติดคนเขาก็จะต้องหาวิธีขยับมุมอะไรไปอย่างนั้นอยู่แล้วไง ก็ต้องอยู่ที่ พอร์ตตั้งแต่
ที่การทำงาน ใช่ตั้งแต่แรกที่เราดูผลงานมา ที่บอกว่าคนในงานเยอะเกินไปห้าสิบคนแล้วเขาบอกว่า

บอกว่าเนี่ยพอบอกว่าให้หลบก็ไม่ยอมหลบ

อันนี้เขาไปถามคุณป้าที่อยู่ในงานนะเขาบอกว่า
พอบอกให้หลบป้าบอกไม่จริงฉันหลบให้ทุกครั้ง
เพราะเขารู้ว่าเขาต้องถ่ายรูปเขาบอกว่ามีมุมนึงครั้งนึงเนี่ย
มันเป็นภาพคนเยอะอยู่กำลังคนก็เอากล้องอะไรมาถือใช่ไหม
เขาบอกหลบหลบหน่อยผมจะถ่ายนี่ครับทุกคนก็หลบให้
ปรากฏช่างภาพก็เอาผ้าม่านที่อยู่ในงานอะ
มันบังแบบเป็นโฟกาวอยู่ตรงอยู่ตรงแบบ

ภาพแล้วก็ออกมาจริงคือเห็นหรือเปล่า

ไม่แล้วไปเจอกันที่ไหนก่อนไปจ้างกันได้ยังไง
ไปดูผลงานเขาเนอะแต่บางทีเราก็ไม่
รู้ว่า ผลงานอาจจะแบบ สวย ตอนเนี้ยไปหางานแต่งงานรู้ว่าตอนเนี้ย

ร้านอาหารสำเร็จแล้วร้านยำแถวแถวเออ ระยอง แต่จำได้ว่า จำได้ว่าเจ้าสาวเขาเป็นซึมเศร้า ไม่ใช่ระยองกรุงเทพนี่แหละ อ๋อบางบ่อบางบ่อ
ถูกนั่นแหละวันงานปุ๊บเก็บเขาไปสาม
สี่แสนแล้วนะเจอจากเฟซบุ๊กก็ดูรีวิว
ที่อบตอบจมาจัดอะวันงานจริง
ไม่มีงานเลย เหมือนเขาหมุนเขาหมุนไม่ทัน โอ้โหเนี่ย
แล้วแบบว่าตัวเองวันสำคัญจนพระเจ้าเบาแทบจะไม่ทำอะไรเลยอะ
ต้องไปวิ่งยืมโต๊ะยืมเก้าอี้ที่อบจมาจัดน่ะแต่จ่ายเงินไปแล้วเงินก็หมดแล้ว
ตอนแรกนี้ด้วยที่เขาบอกไปเคว่าเขาจะนี่ไงจ้างน้องฉัดไปแต่งหน้า
เออจ้างน้องฉัดไปแต่งหน้าต้องจ่ายอีกห้าหมื่นน้องฉัดบอกอ้าวคิวเมื่อไหร่เหรอคะวะ
ไม่รู้เรื่องด้วยเลย ถูกแล้วถามว่าฉันก็เลยถามว่าเอาแล้วยังไงต่อ
นางมาวันนั้นนางเอาร้านอาหารมาที่แฉไง
บอกว่าพี่ถ้าหนูเก็บเงินได้อีกสักก้อนหนึ่งอะแต่ตอนนี้
คือเงินที่หนูเก็บมาทั้งชีวิตหนูจะแต่งงานหนูไม่มีแล้ว
หนูอะก็ต้องเริ่มทำยำขายยำต่อเนี่ยแหละ
ที่จะให้หนูมีงานแต่งงานเพราะหนูรักกันมาตั้งแต่มัธยมปลาย
แล้วแบบมีแฟนคนเดียวเลยแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะแต่งงานแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยบางทีดูจากโปรไฟล์อย่างเดียวไม่ได้นะ
ความน่าเชื่อถือสำคัญมากเลยแล้วความน่าสงสารคือนางอะไรป่ะ
นางเป็นซึมเศร้าแล้วนางก็รู้สึกว่าตัวเองไม่รู้จะมีชีวิตอยู่อีกนานแค่ไหน
ถึงอยากจะมีงานแต่งงาน จริง อืมเข้าใจ อะ
เมื่อกี้พูดถึงเฟซบุ๊คใช่ไหมคะหลายคนบอกว่าเอ๊ะยอดแบบว่าฟอล
คนดังหลายคนทำไมมันดูลดฮวบฮาบลงไปพี่หนุ่มเป็นไหม?
ของของพี่น่าจะยังนะ ใช่ ของส่วนส่วนตัวก็ไม่เป็นในเพจก็ไม่เป็น ใช่ไหมคะ
ส่วนตัวเอาจริงคือพี่เป็นคนเล่น เฟซบุ๊ก ไม่เป็น คือไม่ค่อยได้เข้าไปเล่น อืม
เอ่อถามว่ามีเพจไหมมีแต่ เมื่อกี้เข้าไปดูก็ยังไม่ลด ค่ะ
แต่ไอ้ส่วนตัวไม่รู้ดูตรงไหน อ่าเพราะว่าจริงจริงเนี่ยยอดผู้ติดตามเนี่ย
ก่อนหน้านี้ตั้งแต่เมื่อวานละคือมันเริ่มจาก ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นี่แหละค่ะ ดูสิ
ก็มีการโพสต์แบบว่าเฟซบุ๊คของตัวเองเขาบอกว่าเอ๊ะน้องมาร์คทำเฟซบุ๊กป่วนแล้ว
ยอดผู้ติดตามผมจากเกือบสี่แสนตอนนี้เหลือ เก้าพัน กว่า
โดนกันทั่วหน้าด้วยนะคะ

ไม่ใช่แค่เฉพาะแบบว่าคนดังหรือว่าบุคคลที่มีผู้ติดตามมากๆอะค่ะ
เพราะว่ายอดผู้ติดตามของเขาเหลือแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คนเท่านั้น
จากกรณีนี้เขาก็เลยบอกว่ามันมีความเป็นไปได้มากเลย
ที่มันมีการแสดงผลผิดพลาดไปเท่านั้นเอง
อยู่ตรงที่แบบไม่เปลี่ยนนะของพี่หนุ่ม
คือเอาง่ายว่าคือคนเข้าถึงแพลตฟอร์มน่าจะมีปัญหา
จากว่าช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มของวันที่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ซึ่งเป็นงานพูดถึงผลิตภัณฑ์ใหม่
โดยปกติเนี่ยคนจะต้องเข้าไปดูกันแบบมากมายเลย
แต่ทีนี้ในวันนั้นที่ถ่ายทอดสดมันมีผู้ชมเพียงแค่ สองพัน
ถึง สี่พันเจ็ดร้อย คนเท่านั้นเอง
ก็เลยคาดการณ์กันว่าเอ๊ะมันน่าจะมีปัญหาเรื่องของการแสดงผลเนี่ยแหละค่ะ
มีคนแจ้งว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการแสดงผล
แต่จำนวนผู้ติดตามจริงเนี่ยยังเท่าเดิมนะคะ
เวลาเรามองเนี่ยเราเห็นว่ามันน้อยลง
แต่ว่าผู้ติดตามจริงเนี่ยมันยังคงเท่าเดิมอยู่
พอมันตกไปแบบจากหลักแสนลงไปเหลือหลักพันเนี่ย
คนตกใจแล้วไงพี่อยู่แบบหายไปไหน
ก๊อตอะไรกับก๊อตที่แบบว่าถ่ายในเฟซบุ๊คที่แบบทำ
จากอะไรวะจากล้านสองล้านมั้งเหลือเก้าพันกว่าเหมือนกัน ลิลลี่เจนนี่ก็เหมือนกัน

แต่เขาบอกว่าพอเวลาเราไปเสิร์ชดูในประวัติเนี่ย
แสดงผลจำนวนผู้ติดตามมันยังเท่าเดิมอยู่

เขาบอกว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องของการแสดงผล
ไม่แต่ทุกวันนี้ไลฟ์ขายของไลฟ์อะไรก็แล้วแต่
หรือแบบว่าเราไลฟ์ยอดมันลดลงไปประมาณเจ็ดแปด

คือเขาปิดกั้นไม่ให้เห็นอยู่แล้วแปดสิบ

ปกติมาร์คมีคนตามไปร้อยคน

ปกติเขาไลฟ์ทีนึงคนดูเขาแสนสองแสน
ทำไปทำมาโอ้โหดาบนั้นคืนสนอง

เหลือสองพันคนคุณคิดดูสิ
ว่าจากเป็นเจ้าของเฟซบุ๊กเองเนี่ย

เขาบอกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้ยอดไลค์

เพื่อที่จะให้กลับมาเป็นปกติโดยเร็วที่สุด

ในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยนะคะ

ของมาร์คเองมีคนตามไปร้อยล้าน ถึงสี่พันเจ็ด

ที่เข้าไปดูนะ แต่ของของของคุณแม่ก็แปลกๆ
นะในเพจคุณแม่

อืม เดี๋ยวรอดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง

เพราะของพี่หนุ่มสองล้านกว่าปกติแต่ของคุณแม่มันดูเอ๊ะ

เพราะคุณแม่มีเพจถูกไหมเพจของตัวเอง
ที่แบบเวลามีข่าวมีอะไรก็ลงอะอืม
อะไปดูบุกจับหลวงพ่อหน่อย

คนเรา นี่จะต้องทอดกระถิ่นกันอยู่แล้วแต่เจอข่าวอย่างนี้ทุกวันบางทีมันก็เหนื่อยใจเนาะ ไหนดูซิว่าไง
อันนี้นะฮะตำรวจเนี่ยเขาสืบทราบว่ามีพระสงฆ์รูปหนึ่ง
อยู่ที่อำเภอรานกระบือจังหวัดกำแพงเพชร เป็นรอยสักนะเห็น
ปรากฏว่ามีพฤติกรรมเชิงชู้สาวกับเด็กหญิงอายุต่ำกว่าสิบแปดปี
แล้วก็มีการชอบโพสต์รูปไงชอบโพสต์รูปภาพคู่กับเด็กหญิงในลักษณะแบบ
ใบหน้าเนี่ยแนบชิดกัน นะนอนกันบ้างรวมถึงมีสื่ออนาจารไว้ในครอบครองด้วย
นั่นกุฏิพระนะฮะ
โอ้โห นั่นน่ะนั่นน่ะ นี่นะ
ก็เลยไปตรวจสอบที่ตำบลลานกระบืออำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย
ไปเข้าพบกับพระอนันต์ขอสงวนนามสกุลไว้เนาะ
พระเองอายุเท่ากัญชัยเหมือนกัน

หนุ่มทำไมอายุเธอไม่เพิ่มเกินสักปีเลยเนาะ
จัดมาแปดปีอายุเธอเท่าเดิมตลอดเลยเนาะ

ก็สอบถามขอตรวจค้นโทรศัพท์มือถือ
ปรากฏว่าพบหลักฐานตามที่ตำรวจไซเบอร์แจ้งมาเลยฮะ
พระอานันต์เนี่ยรับสารภาพเป็นบุคคลดังกล่าว

นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมล่ะ เออเปลี่ยนชุดแล้วว่ะ ดูสิ

แล้วก็มีสื่ออาณาจารย์ไว้ในครอบครองจริง
ส่วนการใกล้ชิดกับเด็กหญิงเนี่ยแม่ก็ไม่ได้มีพฤติกรรมชู้สาวหรอก
เพียงแต่ถ่ายรูปแล้วก็ใกล้ชิดกัน
ให้ความอบอุ่นทางใจ

เนื่องจากเด็กผู้หญิงน่ะนะเขาก็มีเหตุผล
เด็กผู้หญิงเป็นโรคซึมเศร้า อัตมาก็เลยอยากจะให้ความอบอุ่นทางใจ

ตำรวจเขาก็ไปสืบหาข้อมูลอีก
ก็พบว่าพระอานันต์เนี่ยเคยบวชแล้วก็ศึกมาแล้วครั้งหนึ่ง

ห้าสิบสาม กับเด็ก กับเด็กสิบแปด
สิบแปด ถึงขั้นผูกข้อไม้ข้อมือกันเลยนะแล้วก็เลิกลากันไป เห็นไหม
อืม นะฮะซึ่งพฤติกรรมของพระอนันต์เนี่ยมีรสนิยมในการใกล้ชิด

ฮะ นึกว่าฉีดแบบให้ดูแบบพวกไวอากร้าอะไรอย่างงี้ ลูกอม ลูกอมสิ ว้าย
หลังจากตรวจสอบปุ๊บเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำพระอนันต์เนี่ยไปลาศิกขา
แล้วก็สอบปากคำเพิ่มเติมเบื้องต้นแจ้งข้อเก่าหาเป็นความผิดฐานครอบครองสื่อลามกอนาจารเด็ก
เพื่อแสวงหาประโยชน์ทางเพศสำหรับตนเองหรือผู้อื่นก่อนจะนำตัวไปให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไป
ไปฟังเสียงพระอนันต์สักนิดหนึ่งฮะ

ไม่ได้นั่นก็ไม่ได้ล่วงละเมิดได้อะไร
มีคบมีคบหากันไหม
มีคนเดียวตอนที่เสร็จ จังจริง

บวชเพื่ออันอย่างนี้แหละอาชีพพระ

ทำบุญแบบ จริงนะ

เดี๋ยวกลับมากันต่อฮะ
เซรั่มลดเลือนริ้วรอย
ต้อนรับเช้าวันพุธอันแสนสดใสก่อนวันหยุดยาว
ด้วยข่าวเมาส์แซ่บของวงการบันเทิงไทย
หลังจากเพจเจ๊มอยร้อยแปดได้เปิดประเด็นใหม่
โดยระบุว่าดารารุ่นใหญ่บางคน
ที่ยืมเงินเพื่อนดาราด้วยกัน
อย่าบ่ายเบี่ยงเฉยคืนเงินเขาเถอะ
พี่ได้เงินมาแล้วแต่ขอให้เอาไปใช้อย่างอื่นก่อน

ระวังนะเพื่อนดารามีหลักฐานอีกเยอะแยะเลย

อย่าเอาชื่อเสียงมาแลกกับการยืมตังค์แล้วไม่คืนเลยนะ
พ่อเดี๋ยวเขาจะแจ้งความขึ้นมาจะเขิน
ด้วยรักอีพิมเมียทนายเจมส์

อีพิมพ์นี่คือเจ๊มอยขออีกทีดิ

อ่านใหม่สิ ดารารุ่น
ดารารุ่นใหญ่ไปยืมดาราด้วยกันเอง
แล้วก็ปุ๊บยืมไปยืมมาปุ๊บได้เงินมาบอกว่าขอเอาไปใช้อย่างอื่นก่อน

ระวังนะเพื่อนดารามีหลักฐานทุกอย่าง

ใช่ไม่ใช่เฉพาะแค่ดารา เพื่อนกันเองก็เหมือนกัน ถูก

เขาติดดารารุ่นใหญ่เพราะรุ่นใหญ่บางคนก็ไม่ได้เป็นดาราแล้วไง

แต่นี่เป็นดารารุ่นใหญ่กับดารา

แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะติดเพราะว่าเครดิต

ก็เลยยืมมาโปะก่อนอย่างนี้หรอ เออ
แต่อันนี้คือให้เดาให้ตายก็ไม่รู้เพราะไม่มีอะไรบอกเลย

หมุนไม่ทันแต่ผู้จัดอะไรอย่างนี้

เอานางเอกดังควงไฮโซก่อนไป

เขาก็มีการแบบว่าควงกันไปเที่ยวนะคะเพราะว่าคู่นี้เนี่ยมีคนออกมาแบบลือกันเยอะมากจริง
ว่าเป็นคู่รักเลิกเงียบหรือเปล่า ล่าสุดก็คุณออมสุชากับคุณแอมพิธานก็ควงคู่กันไปเติมความหวานที่อังกฤษนะคะ
แล้วก็มีโพสต์ภาพขึ้นมาไหนขอดูภาพหน่อย
หลังจากนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายนะคะ
เรียกว่ากระชับรักหน่อยเพราะว่าข่าวลือออกมาเยอะ
จริงก่อนหน้านี้มีคนไปถามน้องออมแล้วน้องออมเขาก็ออกมาบอกแล้วว่าก็ไม่มีอะไรก็ปกติดี
เห็นเขานางออกไปงานไปกินข้องกินข้าวด้วยกันอยู่ไปเมืองนอกเมืองนาด้วยกันอยู่ ด้วยกันเนี่ย
อันดับสองญี่ปุ่น ตอนนี้เห็นออกไปกันนะ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นตอนนั้นมีน่าจะเข้าไปเที่ยวต่อ ไม่ได้ไงตอนนั้นต้องใช้

เข้าไม่ได้ แล้วอากาศดีแล้วไงคะ สนามบินก็แน่นมากเลยสนามบิน

อยากมาเพราะอะไรชอบอาหารกับอากาศ
แต่วันนั้นที่ไปเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินนะคะคือจากเมื่อก่อนเนี้ยไอ้ตรง
ตรงโซนตรงกลางที่เวลาเราจะไปขึ้นเครื่องไปที่เกรดใช่ไหมคะ
ร้านทุกอันจะเปิดแล้วมันจะแบบพลุกพล่านไปด้วยผู้คน

วันนั้นที่ไปคือมันเงียบเหงามาก

คือหนูว่าต้องไปไปต่อเครื่องที่ญี่ปุ่นรอบเนี้ย
ปรากฏว่าพอเข้าไปก็แอบตกใจเบา
เพราะว่าทุกอย่างมันดูแบบมันเงียบมาก
คือตอนนั้นยังไม่ได้เปิดแบบให้ให้คนเข้ามาได้โดยที่ไม่ต้องใช้วีซ่าไงค่ะ

ตอนนี้หลายประเทศส่วนใหญ่ก็กลับมาเปิดหมดแล้ว

แล้วก็ล่าสุดเหลือแค่ประมาณแบบสองแสนเอง

แบบเงินเย็นก็ถูกอะไรก็ถูกไง ใช่ใช่

จริงเห็นไหมนางก็ตามมาจนได้ไงนางส่งมาเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้วเร็วเนี้ย

ตอนนี้นางมุ่งหน้า
ตามความฝันของนางจนนางประสบความสำเร็จจริงนะ
แล้วก็นางได้มีโอกาสประกบกับตำนานอย่างบรูซวิลลิส

ยายปูเธอเป็นดาราฮอลลี วูดจริงๆแล้ว ไหน
บัว นี่นี่นี่ เซ็กซี่ชุด

ยายปู

And I used to work together. นี่ปูเด่นนะนี่

ไหมโตโต้โตโต้ พี่หนุ่มแซวใจ
ดูสิทีเนี้ย
Meth operation in the Midwest. นี่ไง ดู trailer
ล่ะ International Drug Court. นี่
มีคนมีคนป่าด้วยนะ

นี่ นี่ นี่ He says.

เขาน่าจะมีการปลอมตัวไปแบบเป็นสายลับ
เข้าไปอะไรแบบล้วงความลับทุกอย่าง

เขาปล่อย teaser ออกมาเป็น official เนี่ยนะฮะ
ทีเซอร์เนี่ยเห็นยายปูเต็มเลย

เดินผ่านชุบนะเป็นตัวหลักเลยนะ
นางทำทุกอย่างแล้วชีวิตนางน่าทำละครที่สุดรู้ไหม
วันหนึ่งแบบไม่มีใครชวนนางไปเดินพรมแดงนาง
นางตัดชุดเองไปเดินเองของนางคนเดียวนางก็ทำ
แล้วปุ๊บเมื่อก่อนนางบอกพี่หนูอะเงินก็ต้องหาตอนที่นางเงินก็ต้องหา
ไปอยู่นู่นมันได้จะใช้เงินถูกต้องไหมล่ะเงินก็ต้องหา
หนูจะต้องซื้อตัวที่ถูกที่สุดแต่พี่มดดำแล้วหนูก็นั่งกลับมาเพื่อมารับงานก่อน
แล้วปุ๊บไปถึงอเมริกาก็ยังไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ความฝันของนางเลย
เขาตั้งใจมากจริงจริงคนนี้ แต่ว่าวูดวิลลิสน่าจะเล่นเรื่องนี้แล้วก็น่าจะไม่เล่นแล้ว
ทำไมพี่ เขาเหมือนกับประกาศว่าแบบเขามีอาการป่วยอะ
แล้วก็เลิกเล่นหนังแล้วอะ อืม แต่นี่เป็นดาราฮอลลีวูดใช่ไหม ใช่ที่
โวโต้เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย นางจะเป็นดาราฮอลลีวูดจริงๆแล้วเนาะ
จริงอย่าพลาดชีวิตนี้กัญชัยก็อย่าพลาด
วันพระมันไม่ได้มีหนเดียวหนุ่ม
ระวังบาปกรรมมันตามสนอง
มันมีคนที่จอนตะโบโต้จอนตะโบโต้ด้วย
โอเคเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ
เขาอกจะดังไปเรียกเขาจรสบุตร

ไปดูโฉมหน้าของสาวที่ถูกยกให้เป็นหญิง

ดารารุ่นใหญ่ยืมตังค์ไปทั่ว

มาอีก คำใบ้ หนึ่งจากแองจี้ละ เรา รู้แล้วอืม

ไปดูโฉมหน้าสาวที่บอกว่ามีใบหน้าที่สวยที่สุดในโลก
ตามหลักสัดส่วนทองคำนะคะใช้คำนี้
เชื่อว่าเธอคนนี้เด้งขึ้นมาในหัวคุณแน่นอนค่ะ

เพราะเธอมักจะไปเฉิดฉายบนรันเวย์ระดับโลกอยู่บ่อยนะคะสำหรับคนนี้
คือถูกหยิบยกออกมาพูดในวงการศัลยกรรมค่ะ
โดยศัลยแพทย์ตกแต่งชื่อดังของอังกฤษเนี่ย
ใครที่มีใบหน้าที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก
จากการวิเคราะห์ สิบสอง จุดนะคะบนใบหน้าของเขา
พบว่าใบหน้าของเธอมีความสมบูรณ์แบบถึง
เก้าสิบสี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ดูคือเป๊ะหมดแล้วอะ แต่เขาสวยจริงนะ

ไม่หมายถึงแบบว่า เป๊ะเป๊ะทุกอย่างกับสัดส่วน ตาจมูกปาก
ใช่มันต้องพอดีมันต้องสมมาตรกัน

เหมือนมันเป็นของมันกรีกลงมาอะไรสักอย่างเนี่ยคุณแม่มันจะมันจะแบบพอดีกันเลยอะ

แถว อะไรตรงนี้ที่แม่ชอบไปอะคลินิกหมอเลยนะที่แม่ชอบไปอะกับพี่หนิงอะ
หมอสมศักดิ์ เออเราต้องบอกอยากหน้าเหมือนอ้ำอยากหน้าเหมือนนุ่น
หมออะไรนะ อามาราเต้ อันนั้นคือเป็นคนละอันกันเว้ยศัลยกรรมเว้ย อามาราเต้
ไป จะไป เอ่ยอัน อื่นไม่ได้ อย่าไปเอ่ยอันอื่น อี หนุ่มสารแหน่

ไม่ต้องมาช่วยไม่ต้องความความเลวร้ายของเธอน่ะ
มันไม่ต้องประสงค์ดีแต่จิตใจมึงอะเร็วซอม
พี่เป็นพรีเซนเตอร์อีกอันหนึ่ง
เวลามันตื่นแล้วเนี่ยทุ่มหนึ่งเนี่ยแม่งผ่านมาสี่เบรก
เจอหน้าแม่อบอุ่นพร้อมหน้าทั้งครอบครัว

เนี่ยนะภาพมาน้ำเอ้ย

หนุ่มเธอรู้จักกินกาแฟนะบ่ายสาม

จริงถ้ามันไปหลับตอนห้าโมงหกโมงมันทรมาน
เมื่อกี้ขึ้นมาก็ยังบอกเลยเออพี่เพิ่งนอนมา กำลังง่วง ก็ใช่ไง
แล้วหลับแบบหลับเป็นชั่วโมงนะในรถอะนานมากแบบ
วิ่งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแบบ ล่วงไม่ไหวเหนื่อย ข้างล่างเขาพูดกันหมดเนี่ย
พอรถหนูเขาก็บอกปกติพี่หนุ่มหลับบนรถแล้ว ก็ถ้าผมเห็นเนี่ยเขาเขา เออ
คนรถพี่ก็จะค่อยๆวนรถมาถ้าค่อยๆวนรถมาแสดงว่าพี่หลับ อืม
ก็จะไม่อยากปลุกพี่ด้วยวิธีการแบบคุณหนุ่มตื่นได้แล้วถึงเวลาแล้ว
เขาจะค่อยแบบวนรถมาเบาแล้วก็มาจอดให้พี่ลง
ไม่ไหวน็อก น็อกมาก กินกาแฟบ้าง ระวังเส้นเลือด

แคปชั่นว่าเพราะทุกการเดินทาง

พี่ถามคนนั้น อะไรอะไรอะไร

เขาบอกความทรงจำซ่อนอยู่สี่สิบห้าแล้วไม่ต้องปิดแล้วมั้ง
นี่ปิ้งไก่ในตำนาน

ไหม วันนั้นที่เราดูเห็นแค่มือยังไม่รู้ว่าคนไหน
โอ้เดี๋ยวนี้เปิดตัวก่อนกูอีก

ผ่านไปยี่สิบปีวงการบันเทิง
ไก่ปิ้งไปปิ้งมาโอ้เปิดตัวก่อน

เดี๋ยวนี้เปิดตัวก่อนนี้ พูดเหมือนอิจฉาดูสิ

ไม่ได้อิจฉาคือ ก็ดีแล้ว ดีใจกับ เพื่อน เออ ทำไมเราไม่มีอย่างนี้อย่าง เงี้ย อืม ไม่แต่เราสนับสนุนนะ เออเราสนับสนุนจริงๆเพราะ

แต่คนสนิทที่รอบข้างคุณแม่เขาก็มีไปหมดแล้วนะเว้นคุณแม่คนเดียว

ดังพันกรยังไม่มีค่ะ จริงคุณไม่มี ก็ไปแล้วอะ ยังฉันก็แบบดังยังไม่มีค่ะ คุณก็คือแบบ
ฉันคลองพรหมจรรย์ ของตัวโสด โอ้ยทำเป็นพูดมดดำ
แองจี้ให้นางมาจัดครึ่งชั่วโมงสุดท้าย จริงๆขอร้อง อะไร
คือแบบถ้าคน คุณก็อย่าไปพูดข่าวซีเรียสมากๆเลยแรกๆผมก็ง่วง
เครียดเครียด เออฟังแล้วมันง่วงกันแบบโอ๊ย ไม่ จริงอ้าวแล้วคุณเลือกข่าวเอง แล้วหนุ่ม
คือจะบอกให้ฟังรถเมย์พี่เจอข่าวอย่างเงี้ยทั้งวันน่ะ
วันหลังเราสลับแล้วพอพี่มานั่งอย่างงี้พี่ก็โอ้ เอา แล้ว มาที่หลัง ไอ้ เราเอาข่าวบันเทิงมาก่อน
เอาไปแล้วเราต้องโยนให้คุณภาคภูมิเขาแล้วล่ะ พี่อุ๋ยรออยู่ สวัสดีค่ะ ไปเจออุ๋ยคำอุ๋ยคำอุ๋ยคำ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา